คดีนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อแปดปีก่อน
พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ

น้องอายุสิบเก้าปีชื่อน้องหลิวค่ะ

ก็พยายามตามหานะหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนกระทั่งเหมือนมีเพื่อนมาบอกว่า

ครอบครัวบอกมันนานเกินไปที่ติดต่อลูกไม่ได้เลย

เลยมีการตามหาน้องหลิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ประสานมูลนิธิกระจกเงาต่างนานา

ไปเจอศพผู้หญิงนิรนามสามร่าง
ปรากฏว่าไปตรงกับศพนิรนาม
ร่างหนึ่งที่ถูกพบเมื่อ สิบสาม พฤษภาคมปี ห้า

สภาพศพคือขึ้นอืดแล้วแล้วก็ถูกยิงนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องไล่ย้อนกลับไปใหม่เลยว่าเอ๊ะ
แล้วน้องหลิวเนี่ยสนิทกับใคร
หรือว่าไปมีสัมพันธ์หรือว่ามีคนคบหามีแฟนมีอะไรยังไงบ้าง

จนกระทั่งตำรวจตามไปเจอนะคะ
นายจุมพลสุภาพงศ์หรือพอตุ๊อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
ตำรวจสืบจนออกหมายจับได้แล้วก็นำตัวขึ้นศาล
สารชั้นต้นเนี่ยพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต

วันนี้ศาลจังหวัดสาแก้วอ่านคำพิพากษาสารอุทธรภาคสองในคดีนี้นะคะ
สารพิพากษายืนค่ะจำคุกตลอดชีวิต
โดยสารอุทธรณ์พิจารณาเห็นว่าจำเลยก็คือผอ.ตุ๊เนี่ยมีเจตนากระทำผิดตามฟ้องจริง
ก็เลยพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะคะแล้วก็สั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับบิดามารดาผู้ตายหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทด้วยค่ะ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านพ่อแล้วก็แม่ของน้องหลิวที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะ
อยู่กันกี่ คนเหรอ คือคุณพ่อคุณแม่เองก็อายุเยอะแล้วค่ะแกก็อาศัยอยู่บ้านไม้สภาพก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะคะ
พ่อบอกพ่อดีใจมากที่คนทำผิดได้รับบทลงโทษจะได้จุดทูปบอกวิญญาณลูกสาวว่าลูกได้รับความเป็นธรรมแล้ว
พ่อบอกว่าตั้งแต่ลูกจากไปเนี่ยคิดถึงลูกตลอดเวลากินข้าวก็คิดถึงไปไหนก็คิดถึง
พอรู้ว่าลูกเสียชีวิตสุดเลยครับ
แล้วก็ซุดมาแต่นั้นมาเลยขอให้เขาชดใช้กรรมไปครับ
ตามที่เขาทำขอบคุณมากครับสารให้ความยุติธรรมครับ
แม่ของน้องหลิวบอกว่าช่วงแรกที่ลูกหายไปที่มีคนมาบอกว่า
ไปทำงานต่างประเทศนะคะจนกระทั่งปีใหม่เอ่ย
ปีใหม่สากลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานก็เฝ้ารอรอนะทุกเทศกาลว่า
เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่ลูกจะกลับบ้าน
จนกระทั่งรู้สึกเอกใจว่ามันนานเกินไปแล้ว
ก็เลยเคยไปประสานมูลนิธิกระจกเงาไว้
แล้วมูลนิธิกระจกเงาก็ประสานมาว่าเออมีการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว
ปรากฏว่าไปเจอร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในป่าอ้อย
ซึ่งก็ตรงกับดีเอนเอของน้องหลิวนะคะ
แม่ก็บอกโอ้โหช็อกมากแล้วก็เสียใจมาก
วันนี้ถึงคราวที่คนกระทำความผิดถูกสารพิพากษาบ้าง
แม่บอกว่าขอบคุณที่คืนความยุติธรรมให้กับลูกสาวค่ะ